ส่วนการจัดตั้งศูนย์รักษาความปลอดภัยในช่วงที่จะมีการทำประชามติของรัฐบาล
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณปฏิเสธว่า
ไม่ได้เรียนแบบศูนย์ปราบโกงของนปชเพราะว่านปชตั้งแบบคิดเอาเอง
แต่ว่าศูนย์ของรัฐบาลนี้ตั้งขึ้นเพื่อดูแลทุกเรื่องให้เกิดความสงบเรียบร้อย
โดยได้มอบหมายให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดทหารแล้วก็ตำรวจในพื้นที่ร่วมกันดูแลครับ ก็ไม่ให้มีเรื่องไม่ให้ทะเลาะกันไม่ให้ตีกัน เดี๋ยวเลือกตั้งก็ตีกันอีกก็เปล่าถ้าตีกันอีกก็ตั้งอีกอะต่อไป ก็ช่างเขาผมไม่ฟังผม จ้างเขาไม่เลียนแบบ ทางกลุ่มนปชก็มองว่านี่เป็น ตั้งเลียนแบบหรือเปล่า

สมชัยศรีสุธิยากรกกตเห็นว่าแม้ศูนย์ดังกล่าวเป็นกลไกของฝ่ายรัฐบาล
เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยแต่ว่าควรมีตัวแทนในระดับจังหวัดเข้าไปมีส่วนร่วม
เพื่อพิจารณาว่าพฤติกรรมหรือกิจกรรมใดเข้าข่ายขาดพรบประชามติ
ส่วนนายจตุรนฉายแสงแก่นำพักเพื่อไทยเชื่อนะครับว่าจะมีการปิดกั้นความคิดเห็น
โดยเฉพาะผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐมนุนมากขึ้น
เพราะว่าส่วนนี้ตั้งขึ้นโดยใช้กลไกของรัฐบาล
ทั้งที่การป้องกันทุจริตต้องให้ประชาชนฝ่ายต่าง
เป็นผู้ดำเนินการเพราะว่ารัฐบาลถือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง
ด้านความเคลื่อนไหวของขบวนการประชาธิปไตยใหม่

ได้เดินทางไปเยี่ยมเจ็ดนักศึกษาผู้ต้องขัง
ทำผิดพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติ
ซึ่งวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะมีการควบคุมตัว
ฝากขังต่อสารทหารผลัดที่สองในวันพรุ่งนี้
โดยนางเบนจรัสแซ่ชัวอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหิดล
ได้อ่านแถลงการย้ำจุดยืนของเครือข่ายนักวิชาการ
ขอให้รัฐบาลยกเลิกการแจ้งข้อกล่าวหาการกระทำความผิด
ตามพรบประชามติของเจ็ดนักศึกษา
ทั้งที่ก่อนหน้านี้กรกตยืนยันว่าสามารถแสดงออกได้
นามคณาจารย์จะมีความเห็นใจ
และขอเรียกร้องให้สารทหารปล่อยตัวนักศึกษาทั้งหมด
ส่วนที่กรณีนักศึกษายืนยันไม่ขอประกันตัว

เบนจรัสคาดว่าเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน
แต่เป็นเพราะนักศึกษาไม่ต้องการเสียเงินประกัน
จากคดีที่ตัวเองไม่ได้ทำความผิด